ใครๆก็ว่าคุณยายเท้าไฟ คุณยายไม่ปฏิเสธหรอกค่ะก็ดูสิคะ มาเต้นน้ำกันเด้อวันนี้เด้อมาไก
ใกล้มาใกล้ๆได้เวลา เอียดาวของอีหนา โอ้โห โอ้โหสะเทือนเลือนลั่นไปหมดเลยค่ะ คุณยายซิ่งมากเลยค่ะวันนี้คุณยายแต่งตัวอย่างจ้าบเลยนะคะเพราะว่า
จะว่าไปการเท้าไฟที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็ลืมพกอันนี้ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าเต้นทีไรน้ำหมากไหลทุกที เดี๋ยว

เอามาดูผู้ท้าชิงรายแรกของคุณยายกันหน่อยนะคะ

คุณตำรวจเนี่ยเต้นในหน้าที่ เต้นไม่เกรงใจดาว
เต้นไม่เกรงใจบ่าเลยค่ะ
ได้เวลา battle นั่น มาเลยค่ะท่าไหนคุณก็เต้นได้หมดแล้วค่ะคุณตำรวจค่ะ นี่ โอ้ยคุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจก็ลีลา

คะดูสิดูสิแหมมีกองทัพของตัวเองส่วนตัวอีกโอ๊ยสนุกจะทำงานไหมคะ เต้นอะไรขนาดนั้นเหรอคะ เอ๊ะ ว่าแต่คุณตำรวจเนี่ยถ้าทางจะมาปฏิบัติหน้า

ให้งานมาราธอนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ กลัวง่วงแหละ กลัวตัวเอง
ด้วยกลัวคนบนท้องถนน

ได้ผู้ท้าชิงอีกสักหนึ่งท่านค่ะ ต้นแรงไปหน่อย น้ำลายไหลน้ำหมากไหลเลยมา ขออีกคนค่ะผู้ท้าชิงอีกรายนะคะเขาบอกว่าโอ้โหคนคนนี้ จ้างมาห้าร้อยแต่เต้นเท่าไหร่ไม่แน่ใจท่าทางจะเต้นเยอะมาก ได้เวลา
โอ้ยห่วย battle มา เออจะสละ เอาคุณหงายไปสัน เออคุณก็จะสู้นะคะไม่ว่าจะเต้นท่าอะไรอะค่ะ เออ
โอ้ มียาดมไหมคะ พูดอะไรก็ อืมมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ถ้าจะสู้กับสองคนนี้แต่คุณยายก็สู้เต็มที่นะคะ
คุณยายไม่เคยกลัวหรอกค่ะนี่เขาเป็นมาสคอตเนี่ย
ท่าทางเขาจะทำงานอยู่นะอ๋อ เขาทำงานต้อนรับลูกค้าเรียกลูกค้า
กับร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวรามอินทราเขาว่าอย่างนั้นนะ
อ้าว อยากจะให้ดูเพื่อนๆหน่อยสิทำไมเพื่อนๆเต้นเบาอะ
แล้วทำไมเจ้าสีชมพูน่ะเต้นหนักอยู่คนเดียวจะไม่ได้เอาดีนะเจ้านะ
เด้งหน้าเด้งหลังอยู่ตั้งแต่หัวอยู่ตั้งแต่
คุณยายว่าค่าจ้างสักประมาณห้าร้อยคุณยายรู้แล้วเขาเต้นเท่าไหร่
คุณยายว่าเขาน่าจะเต้นสักสักสิบล้านนะมั้งคะถ้าจะ

ทั้งสองคนทำได้แค่นี้เหรอ
ก็ได้ เอวดีกันทั้งคู่แหละ

ไม่มีใครจะสามารถชนะคุณยายได้หรอก
พ่อคุณยายสุดยอดอยู่แล้ว
โดยเฉพาะอยู่ในสถานที่ที่เพลงขนาดนี้

โอ้โหมันเด้งเข้าหูมันจะอยู่ไหวยังไงล่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย

มา ก็ได้สักหนึ่งบทเพลงพ่อหนุ่มเอ้ย
ชมไปใหญ่สวยมา

ลีลามีเท่าไหร่ใส่เข้าไป เออ อย่างนั้นแหละ เออ

โอ้โห

โหเต้นแรงขนาดเนี้ย